สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยนะครับ
ลงทุนสร้างสนามของตัวเองนะครับ
เพื่อหวังจะพัฒนานักกีฬาเรือแคนูสลาลมแบบเต็มระบบครับ
การแข่งขันเรือแคนูสลาลอมชิงแชมป์เอเชียนะครับ

เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักกีฬาทีมชาติ
นอกจากนี้ทางสมาคมยังพร้อมทุ่มเงินราว สามร้อยยี่สิบ ล้านบาท

ให้นักกีฬาไทยได้ใช้ประโยชน์ในการฝึกซ้อมด้วยครับ
เวลาเราไปฝึกซ้อมในต่างประเทศเนี่ย

ค่าใช้จ่ายต่อคนเนี่ยค่อนข้างจะสูง
แล้วก็นักกีฬาไปซ้อมได้เวลาจำกัด

เราก็สามารถซ้อมได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา

เราใช้ระบบ ปั๊มปิ้งในการปั๊มน้ำขึ้นไป
แล้วก็ปล่อยลงมาให้นักกีฬาได้เล่น
นอกจากนี้สมาคมยังเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับ
โดยร่วมกับสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่าง
เพื่อให้ประชาชนรู้จักกีฬาแคนูสลาลอมมากขึ้นครับ
นโยบายของสมาคมนโยบายหลักเลย
คือการประสานกับสื่อ
สื่อทุกทุกสถาบัน
ไม่ว่าจะเป็นสื่อทางทีวีสื่อทางหนังสือพิมพ์สื่อทางวิทยุ

ในการประชาสัมพันธ์ของสื่อท้องถิ่นด้วย
ในการที่จะพัฒนานักกีฬาแคนูสลาลอมของ ประเทศไทยของเรา
การแข่งขันเรือแคนูสลาลมชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด นะครับ

ขุนด่านประการชนจังหวัดนครนายก
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับ